ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยแต่ต้องรอพิสูจน์ให้ชัดเจนนะครับ
ว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงจริงหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงแกหัวใจวายตาย ที่ขอนแก่นนะฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าตรงจุดที่แกเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะ มีสุนัขอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
ก็เลยคาดว่าเอ๊ะแกไปทำอะไรกับสุนัขแล้วหัวใจวายหรือเปล่า แล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
ที่ขอนแก่นนะครับสพบ้านไผ่ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมนา
ในพื้นที่บ้านหนองยะปล่องหมู่สี่ตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
คุณลุงท่านนี้เนี่ยอายุห้าสิบหกปี เป็นชาวบ้านหนองยับล่องนะครับ
เสียชีวิตในสภาพสวมเสื้อยืดแขนสั้นคอกลม
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่าไม่ได้สวมอะไร
แล้วนอนทับร่างสุนัขตัวเมียสีขาวอยู่
คือพอยกศพแกออกมาเนี่ย พบว่าที่คอเนี่ยมีกางเกงชั้นในของผู้หญิง
คล้องคออยู่ห้าตัวนะฮะ
สุนัขตัวเมียที่ถูกทับอยู่เนี่ยตายแล้วนะครับ
เท้าทั้งสี่ข้างของมันเนี่ยถูกพันด้วยผ้า
แล้วขาเนี่ยถูกโยงมัดเอาไว้กับราวไม้
ที่จุดที่เป็นจุดที่นอนในกระท่อมที่นาของผู้ตายเขา อ่า ค่ะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ผนังห้องนอนในกระท่อมเนี่ยนะครับ
ยังเต็มไปด้วยภาพโป๊เปลือยมีตุ๊กตาที่เป็นหน้าตาเหมือนกับมนุษย์ตัวใหญ่เท่าคนนะฮะ
อยู่ข้างศพของผู้ตายด้วย
เพื่อนบ้านที่มาเจอศพคนแรกบอกว่าปกติเนี่ย
จะต้องเห็นผู้ตายเนี่ยเขาเดินไปเดินมาหรือว่าอยู่แถวนาแถวนี้
แต่วันนี้ไม่เห็นก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกไปที่กระท่อม
ก็ไม่มีเสียงตอบรับออกมาก็เลยเข้ามาดูนะ
พอเข้ามาดูปุ๊บเอ้าเห็นนอนตายอยู่
แล้วที่ตกใจก็คือแกนอนทับร่างของซากของสุนัขอยู่
ค่ะ เคยเป็นหลัก
ขณะที่ญาติของผู้ตายนะครับเป็นน้องสาวนะครับ
พอทราบข่าวก็มาดูศพพี่ชายที่กระท่อมที่นาตรงนี้นะครับ
บอกว่าพี่ชายเนี่ยเคยมีภรรยาแล้วก็มีลูกกันคนนึง
ก็เลิกกับเมียไปเจ็ดปีกว่าแล้ว
พี่ชายเองก็เป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยก็ไม่ได้ไปหาหมอขาดยาอยู่นานพอสมควร
ไม่ยอมไปหาหมอไม่ไปเอายามากินแล้วพี่ชายย้ายออกจากบ้านมาอยู่กระท่อมที่นา
ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร แล้วก็จะได้ข่าวตลอดจากเพื่อนบ้าน
ว่าพี่ชายเนี่ยชอบแอบไปขโมยกางเกงชั้นในของเพื่อนบ้านเขา เป็นของผู้หญิง
การเสียชีวิตครั้งนี้ญาติญาติบอกไม่ติดใจนะครับเดี๋ยวรอตรวจสอบตามขั้นตอนเสร็จ
จะขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนากันต่อไป
ตามนัด เราก็บ่เข้าไป เพราะว่าผู้ผู้น้องนี่เป็นผู้พาเราไป เรา เราบ่ รับยาครั้งสุดท้ายตอนใดครับ ที่หยังเนาะบัด ไป นั่นเราจะ พอเดือน ไป ขาดยาบ่เดี๋ยวนี้ คิดว่าเราบ่ขาดหรอกเพราะว่าเราไปเอาว่า แต่ก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาก่อนนะในช่วงเวลานี้นะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้นะครับเพียงแต่ว่าจากสภาพในที่เกิดเหตุเนี่ย
จะมีร่องรอยแบบนี้ทางสพบ้านไผ่บอกว่าจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
แพทย์ที่มาชนะสูตรศพคาดว่าผู้ตายจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกชั่วโมง
ก่อนมีคนมาพบศพนะครับ ไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือคนอะไรในกระท่อม
ผลชนสูตรของแพทย์เบื้องต้นลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากหัวใจวายนะฮะ
จากอาการหัวใจวาย นะซึ่งจะหัวใจวายจากการไปทำอะไรกับสุนัขหรือเปล่า
สุนัขตัวเมียที่เขานอนทับคล่อมร่างกันอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไปแต่เบื้องต้นที่เจอเนี่ยสภาพเป็นลักษณะแบบนี้